ก็เห็นลูกค้าเดินมาดีๆแล้ว
หมามาจากไหนไม่รู้แล้วก็ตะคุบใส่เลยแกก็ล้มทั้งยืนเลยอะ ก็คนในร้านก็รีบวิ่งช่วย
แล้วก็ แล้วก็มีผู้ชายเสื้อสีส้มเดินมาบอกว่าเพิ่งโดนกัดที่มือมาเหมือนกัน
แล้วก็คนที่โรงแรมแถวนั้นนะคะก็บอกว่าเขากระโดดกระโดดไปกัดคนถึงในโรงแรมเลย
มันคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเด็กอยู่ตรงนั้นนี่

เลยค่ะคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเด็กอยู่ตรงนั้นนี่เด็กนี่น่าจะโดนขย้ำไปเลยไม่มีใครรับผิดชอบอะไรค่ะ
เพราะว่าไม่เห็นมีข่าวอะไรต่อว่าเออจับได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่รู้ว่าหมาเตลิดไปที่ไหนแล้วอะค่ะ แล้วก็ยังไม่มีใครมาบอกว่าเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพนักงานอะไรเขาไปฉีดเขาไปโรงพยาบาลไปฉีดยากันเองเลยอะค่ะ
ทาหรณ์พูดถึงก็กลัวๆอยู่เหมือนกันมีมาแบบนี้เพราะว่าเขาจู่โจมเลยเนาะ
แบบเราเดินผ่านปกติ ถ้าเป็นหมาปกติก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหาหาหาหาเจอก็ดีแล้วตอนเนี้ย
บอยอยากรู้สาเหตุไงว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป